คุณผู้ชมคะในพื้นที่นครศรีธรรมราชเนี่ยหลายคนอาจจะรู้จักชื่อแขกทอนหงนะคะ
เขาบอกว่าเคยเป็นอดีตขาใหญ่ในพื้นที่
แล้วเคยไปก่อเหตุยิงถล่มคู่อริกลางวงไฮโลในงานศพเมื่อสิบกว่าปีก่อน
ตอนนั้นเนี่ยตายไปสามเจ็บอีกหนึ่ง
ก็ติดคุกอยู่นานจริงโทษโดนจำคุกตลอดชีวิต
แต่เขาติดอยู่สิบปีได้ เพิ่งพ้นโทษมาได้ปีนิดนิดล่าสุด ครับ
ฆ่าตายคาสวนยางพาราของตัวเองเลยค่ะ
นี่ตำรวจสพพรมคีรีก็ลงพื้นที่นะคะหลังจากได้รับแจ้งเหตุมีคนยิงกันเสียชีวิต
พอมาถึงก็พบศพนายประยูนฤทธิมุณีนะคะหรือว่าแขกทอนหงค่ะ
อย่างที่บอกไปที่เล่าไปว่าในแขกเนี่ยเคยเป็นอดีตขาใหญ่ชื่อดังในพื้นที่
เคยก่อเหตุยิงถล่มคู่อริกลางวงไฮโล ที่งานศพปี สองพันห้าร้อย
ตายสามเจ็บหนึ่งนะคะแล้วก็คือแต่ละคนที่โดนยิงเสียชีวิต
ก็คือเข้าจุดตายหมดเลยนะเขาติดคุกอยู่หลายปีเพิ่งจะพ้นโทษมาได้ปีนิดนิด
ก็ออกมาทำอาชีพกรีดยางค่ะ วันนี้ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
ไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นใครที่มีความแค้นกับนายแขก
อาจจะเป็นญาติของคนตายที่เคยถูกเขาฆ่าหรือเปล่าอยากตามมาล้างแค้นหรือเปล่า
เราก็ส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปค่ะเขาบอกว่าขนำของนายแขกเนี่ยสวนยางเนี่ย
ไม่ได้ไปง่ายง่ายนะคะต้องขึ้นเขาไปสองกิโลอะค่ะทำได้ก็คือไม่เดินเท้า
ก็ต้องใช้มอเตอร์ไซค์วิบากแบบนี้นะคะเนี่ยต้องขี่ขึ้นเขาไปค่ะ
ทางค่อนข้างสูงชันแล้วก็ลัดล้อหุบเขาเข้าไป
ขนำของนายแขกเนี่ยตั้งอยู่ริมทางปูนค่ะ ซึ่ง คนที่จะเข้าพื้นที่ได้เนี่ยก็ต้องผ่านจุดเนี้ย

ทีมข่าวสังเกตเห็นว่ารอบรอบขนำหลังใหม่ของนายแขกที่กำลังก่อสร้างเนี่ย
จะลงเสาเอกนะคะก็มีไม้กองอยู่หลายจุด

ด้านบนต้นไม้เนี่ยมีบ้านต้นไม้ด้วยในแขกสร้างเอาไว้ใช้นอนค่ะ
ทีมข่าวได้คุยกับลูกชายคนโตของนายแขกนะคะคุณอมรินค่ะ
เขาพาทีมข่าวไปดูขนำแล้วก็จุดที่นายแขกเสียชีวิต
เขาบอกว่าตรงนั้นมีร่องรอยกระสุนอยู่ที่ต้นไม้ด้วย
ก็ให้ตำรวจแงะกระสุนออกจากต้นไม้ไปดูไปพิสูจน์หลักฐานกันนะคะ
ว่ามันเป็นลูกกระสุนจากไหนยังไงค่ะ
เขาบอกว่าปกติแล้วพ่อเนี่ยถ้าอยู่คนเดียวเขาจะใช้ไฟฉายคาดหัว

แต่หลังเกิดเหตุเขาบอกขึ้นมาถึงเนี่ย

และที่สำคัญเขาเห็นรอยเท้าค่ะ
เขามั่นใจว่าไม่ใช่รอยเท้าพ่อแน่นอน
เพราะว่าขนาดเนี่ยใหญ่กว่ารอยเท้าของพ่อเขา
แล้วก็พาคุณวิมลวันไปดูด้วยนะคะ
ใจว่าเป็นไม่ใช่ของคนในเครื่องแบบที่ขึ้นมาดู มาเจอเลยครับผมจะเดิน รอบๆเลย มากันสองคนไหม มาปุ๊บผมเห็นรอยเท้าเลย เนี่ยคุณผู้ชมดูตรงรองเท้าที่เขาเอามาวางไว้นะ

คือเขาเอาเอารองเท้าของผู้ตายมาวางวัดไว้เลยว่าเนี่ย

เห็นไหมคะมันมีที่เหลืออยู่ด้านหลังอะค่ะ

บอกว่าวันนั้นมีพิรุธหลายอย่างเลย
คือปกติในแขกเวลาอยู่ที่ขนำเนี่ยนะ

แต่วันนั้นเขาขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านขนำในแขก

ไม่เห็นกองไฟเลยก็ยังคิดอยู่ว่าประหลาด
ตานหมาบางแก้วของในแขกก็ไม่เห่า
ที่แปลกสุดก็คือเรื่องเดียวที่ลูกชายพูดเลยนะคะ
ก็คือไอ้ไฟฉายคาดหัวปกติแล้วเนี่ย

ไม่เห็นเลยค่ะว่าอยู่ตรงไหนยังไง

พอ หันไปดูแกนอนคว่ำอยู่ ตอนนั้นคิดว่าโดนยิงไหมหรือว่า
หมดสติเฉยหรือเปล่า ใช่

เป็นลมเป็นแรงอะไรแบบนั้น แสดงว่าจุดแรกเลย
ที่สัมผัสได้คือมันเงียบ คือมันจะต้องมี เงียบผิดปกติ
เสียงไฟ ใช่แล้วก็มีแกมีหมาบางแก้วตัวปกติมันจะวิ่ง
มาหาผมทุกครั้ง ถ้าผมจอดรถตรงนี้มันจะวิ่งมาหาผมวิ่งมาหา
ทีมข่าวเราก็เลยมีการไปคุยกับครอบครัวผู้เสียชีวิต
ในเหตุการณ์เมื่อสิบสี่ปีที่แล้วที่ในแขก

ก็ได้คุยกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะ

พูดตรงนี้เลยว่าครอบครัวไม่ได้เกี่ยวข้องด้วย

เพราะก็อโหสิกรรมให้ตั้งแต่ในแขกเข้าคุกแล้ว
ก็ถือว่าชดใช้กรรมชดใช้ความผิด

ต้องโทษจำคุกตลอดชีวิต

แต่ณเวลาณตอนเนี้ยความแค้นนั้นมัน ทุเลา ใช่

ขนาดออกจากเรือนจำเรายังไม่ทราบเลย ไม่ใช่รู้

ไม่ใช่รู้เรื่องเนี่ยเพิ่งมารู้เมื่อวานเนี่ยเออเมื่อเช้าเนี่ย
เบื้องต้นตอนนี้ชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคแปด
แล้วก็ของนครศรีธรรมราชเองลงพื้นที่

แล้วก็รอผลชนสูตรรวมถึงกระสุนที่ฝังอยู่ในร่างคนตายด้วยนะคะ
ก็ตอนนี้ยังไม่มีการตัดประเด็นไหนทิ้งเลย
ค่อนข้างมีหลายประเด็นเหมือนกันนะสำหรับเหตุฆาตกรรมครั้งนี้ ครับ